แบบนี้นะครับคนที่มีโอกาสในการที่จะต้องทำทีมไทย

คุณวิทยาลาฮกุลอุปนายก สมาคมฝ่ายเทคนิคนะครับของสมาคมกีฬา ฟุตบอลแห่งประเทศไทย ผมมั่นใจ ตัว โค้ชครับ

ทีมชาติไทยนั้นสามารถชนะได้ทุกทีมในเกมที่เล่นในบ้าน

ซึ่งตรงนี้แรงจูงใจตรงนี้

ไทยสามารถเอาชนะทุกๆทีมได้

แล้วก็ ตัวนักบอล

ซึ่งซิโก้เป็นโค้ชที่สร้างแรงจูงใจ
ในตัวผู้เล่นได้ดีมากนะครับ

สิ่งที่จะต้องรีบปรับปรุงก็คือ

บุกไปเยือนเขาแต่ว่าเกมแรกในบ้านจริงก็คือ

แฟนบอลชาวไทยจะไปกันเต็มสนามแน่นอนนะครับ

ซึ่งกลับบ้านที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อไปรดน้ำ

ก็บอกว่าขอพิสูจนศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย

แบบเต็มความจุทุกนัดที่เล่นในบ้านนะครับ

ราชมังคลา ห้าหมื่นกว่าคนเนี่ย
ต้องมาช่วยกันกดดันนะครับ

นะครับเราไม่ใช่เป็นอันดับสอง

เราเป็นแชมป์กลุ่มเราจะต้องทำยังไงให้
ให้มาตรฐานของเราสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ในเอเชียได้นะ

ครั้งล่าสุดที่แพ้เยอรมันในรอบน็อกเอาท์
ถือว่าเป็นคนที่อันตรายมากนะครับที่สร้างญี่ปุ่นขึ้นมา

ซึ่งเขาคิดว่าสองเกมแรกสำคัญมาก
ให้ได้ก่อนที่จะบุกมาเยือนทีมชาติไทยครับ

ผู้ช่วยผู้ฝึกศรทีมชาติสาวดีอาราเบีย

จากทั้งสองทีมนั้นมีรูปแบบการเล่นที่สวยงาม

ในช่วงหลังจนกลายเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่ง

จะทำการบ้านอย่างหนักเพื่อต้อนรับทีมชาติไทย

ดูกันหน่อยนะครับหนึ่งกันยาเจอกับซาวดีอาราเบีย

ค่อยว่าอีกทีหนึ่งเราจะติดตามได้

ส่วนเกมที่คาบเกี่ยวกับช่วงอาเซียนคลับคือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ไทยเจอกับออสเตรเลียต้องดูว่าจะแบ่งจัดสรรโปรแกรมกันอย่างไรครับ

ในช่วงปี หกสิบ นะครับก็เป็นงานหนักที่เรานั้นจะต้องเจอไม่แพ้กับงานในเล็กแรก
ดังนั้นแชมป์และรองแชมป์กลุ่มเป็นโจทย์ที่ไทยต้องไปให้ถึงแต่ถ้าเกิดไม่ได้